ท่านรอคำตอบเรื่องนี้นะคะเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานบันเทิงนะคะว่า
วันที่หนึ่งธันวาคมนี้เนี่ยจะได้เปิดไหม
วันนี้ปรากฏว่าสบคเขาประชุมกันแล้วมีมติออกมาแล้วนะคะ
สถานบันเทิงเลื่อนการเปิดออกไปเป็นวันที่ สิบหก มกราคมปีหน้านู่นเลย
ปีใหม่ไปไกล หลังปีใหม่ไปอีกครึ่งเดือนเลยนะคะนี่ค่ะ
วันนี้ที่ประชุมสบคชุดใหญ่นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
ก็เห็นชอบเรื่องนี้ค่ะเลื่อนการเปิดบริการสถานบันเทิง
ผับบาร์คาราโอเกะคือแผนเดิมกำหนดเอาไว้จะเปิดวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ
ก็เลื่อนไปเป็น สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
คือเหตุผลที่เขาให้เขาบอกว่าสบคมองว่าเป็นกิจการที่
กิจการเสี่ยงที่เคยเกิดระบาดใหญ่แล้วก็เป็นต้นเหตุในการระบาดในชุมชน
เขาก็อยากให้สถานบันเทิงปรับปรุงระบบระบายอากาศและความแออัด
ในสถานที่ให้บริการนะคะรวมถึงครอบคลุมเรื่องของการได้รับวัคซีนให้มากกว่านี้ก่อนนะคะ
ระยะแรกถ้าจะเปิดก็จะให้เปิดเฉพาะพื้นที่เหลืองสีเหลืองสีเขียว
แล้วก็พื้นที่สีฟ้าเท่านั้นอันนี้ก็คือเป็นความชัดเจนในที่ประชุมในวันนี้นะคะ
นอกจากนี้ก็มีเรื่องของการปรับสีพื้นที่ตามระดับสถานการณ์
พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือสีแดงเข้มเนี่ยจากเดิม เจ็ด จังหวัด
ตอนนี้ก็ปรับเหลือหกจังหวัดนะคะจังหวัดที่หายไปก็คือจังหวัดจันทบุรีนะคะ
เป็นจังหวัดเดียวที่ออกจากพื้นที่สีแดงเข้มนะคะนอกนั้นยังอยู่เหมือนเดิม
ยังคงห้ามออกนอกเคหาสถานระหว่าง ห้าทุ่มถึงตีสามไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน
เดี๋ยวสิ้นเดือนมาดูกันอีกทีนะคะ ส่วนพื้นที่สีแดงเพิ่มเป็น สามสิบเก้า จังหวัดครับ
จังหวัดอื่นคงเดิมมาตรการต่างยังเหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะข้อเสนอที่บอกว่าจะให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย
เรื่องนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
เดี๋ยวรอให้พ้นวันที่สิบหกธันวาคมไปก่อน
ทุกอย่างพยายามผ่อนคลายเพื่อให้เกิดความสะดวกมากที่สุด
แต่ว่าก็ต้องดูเรื่องความปลอดภัยของประชาชนที่จะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของนักท่องเที่ยว เรื่องของการตรวจนักท่องเที่ยวเนี่ย
อันนี้ก็ต้องรอกับความชัดเจนวันที่ สิบหก ธันวาคมอีกครั้งหนึ่งนะคะ